เอาล่ะมาพูดเรื่องของการสร้างรายได้เสริมกันหน่อย
ช่วงนี้หลายคนแหมทำงานหลักอย่างเดียวมันรายได้ไม่พอ
ผมมีอาชีพเสริมมาฝากด้วยแล้วผมคิดว่าผมจะไปลองทำดูด้วยนะ
เรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดกับเลี้ยงไส้เดือนเขาบอกว่ารายได้ดีจริงๆนะครับ อะไรคะ
เริ่มกันที่จังหวัดเลยครับนายสุพลนามาครับอายุเจ็ดสิบปี
ชาวตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยนะครับเปิดฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดส่งขาย
ทำเป็นอาชีพเสริมครับหลังจากการทำไร่ทำนาโดยเลี้ยงในบ่อซีเมนสี่เหลี่ยม
คลุมด้วยผ้าเขียวกว่าสามสิบบ่อนะครับ
อุปกรณ์การเลี้ยงจิ้งหรีดครับก็มีตามนี้เลยคุณผู้ชมที่สนใจจดตามเลยครับ
มีกระมังถังน้ำถาดอาหารจากนั้นก็ไปซื้อพันจิ้งหรีดมา
ปล่อยทิ้งในบ่อจนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไข่กระทั่งเพาะพันธุ์เองได้
จากนั้นครับก็นำลูกจิ้งหลีดออกมาแยกใส่บ่อที่เตรียมไว้
ให้อาหารก็ประกอบไปด้วยข้าวโพดปลาป่นรำและอาหารจิ้งหลีดมาผสมกันนะครับ
ให้อาหารวันละสามเวลาเหมือนคนเลยครับเช้าเที่ยงเย็น
เลี้ยงไว้ประมาณสี่สิบห้าวันจนจิ้งหรีดนั้นโตเต็มวัย
จับขายตามตลาดนัดทั่วไปได้ครับแล้วก็จะมีคนมารับซื้อ
ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ทำให้มีกำไรเฉลี่ย สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดปีนะก็มี
บางช่วงราคาน้อยเพราะผลผลิตออกมากแต่ก็ ถือว่า ค่ะ
เป็นอาชีพเสริมที่ดีเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายไง อ๋อก็ใช้เวลาไม่มากด้วยนะแล้วก็รายได้ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีเหมือนกันครับผม

นางสาวนิรัชพรธรรมสิริอายุ สามสิบแปด ปี
เลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ใช้เวลาหลังเลิกงานและวันหยุดครับ
เลี้ยงไส้เดือนเป็นอาชีพเสริม
อันนี้เขาก็ฮิตฮอตกันที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะ

ก็ศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างนะครับ
แล้วก็สั่งไส้เดือนมาจากฟาร์มในกำแพงเพชรและจังหวัดพิศนุโลก
นำไปขยายผลผลิตจนสามารถจำหน่ายได้ราคากิโลกรัมละ หกร้อย บาท
นอกจากนี้ยังขายปุ๋ยมูลไส้เดือน

ก็ทำให้มีรายได้เสริมเดือนละ ห้าถึงหกพัน บาท

ไส้เดือนมีประโยชน์นะไม่ใช่แค่สำหรับช่วยพรวนดินหรือว่าช่วยต่อต้นไม้
แต่ว่าตัวไส้เดือนก็เป็นยานะเป็นของที่คนจีนนิยมมากเลย
แล้วที่คุณชนะบอกมูลมันก็ขายได้ดีด้วย ขายได้ดีด้วยนะครับ
เพราะว่าอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปจังหวัดยาลากันบ้าง
นายธรรมนูลบุตรมาตาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาปกติเนี่ยก็ทำสวนมะนาว
ก็จึงไปศึกษาวิธีการบำรุงรักษาต้นมะนาวทางอินเตอร์เน็ต
พบว่าการนำมูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยบำรุงดิน
จะทำให้มะนาวนั้นมีลูกดกต้นสมบูรณ์เลยทีเดียว
จึงได้ไปหาไส้เดือนมาเลี้ยงลองผิดลองถูกจนสามารถขยายพันธุ์ไส้เดือนได้
กระมังตอนนี้ไส้เดือนเต็มบ้านแล้วครับ
ยัวเยียเต็มไปหมดล้อเล่นนะไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่ในกระมังของมันดีนั่นแหละ

ใช่ปัจจุบันได้ผลิตมูลไส้เดือนมาทำปุ๋ยใส่ต้นมะนาวของตัวเอง
และยังสามารถขายให้กับเกษตรกรคนอื่นจนไม่เพียงพอกับความต้องการแล้วในตอนนี้

เรียกว่านอกจากจะขายลูกมะนาวได้แล้วนะยังขายไส้เดือนและมูลไส้เดือนได้อีกด้วย
เขาบอกว่ามูลไส้เดือนเนี่ยราคาดีด้วยนะช่วงนี้
ค่ะอู้นี่ขายได้ตั้งหลายอย่างนะเป็นประโยชน์หมดเลยนะ ต่อไปต้องขายอะไรอะคุณ ขายใบขาย ขายหน้าไหม ครับ อะ
ไม่ต้องขายหน้านะ เออไม่ไงเผื่อ ขายทำไมขายหน้า

แต่พี่เขาบอกเขาลองผิดลองถูกมากว่าจะสำเร็จแบบนี้ได้
ก็เรียกว่าทดลองกันมาท้ายที่สุดก็สำเร็จนะคะ